ที่ทราบสภาพเศรษฐกิจต่างมันก็มีปัญหาไปหมด
มีเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเสื้อสีแดงคนนี้ครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปหาที่บ้าน
เพราะว่าน้องเขาได้โพสต์เอาไว้นะน้องชื่อน้องออยนะครับ
เด็กชายสรยุทธ์นะครับชื่อเล่นชื่อออย
เรียนอยู่ชั้นปห้านะครับโรงเรียนบ้านเนินพลับหวานที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊ก บอกว่า ผมขอบริจาคอาหาร เป็นข้าวสักแปดกล่อง
ให้กับครอบครัวผมหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กันหลายคน
มีคุณย่าที่อายุเยอะแล้วพ่อก็ตาบอดนี่ฮะผมขอข้าวแปดกล่องเท่านั้น
คือขอแค่ข้าวนะคะเบื้องต้นในการโพสต์ขอข้าวแปดกล่องให้กับแปดคนในครอบครัว
พอคนเห็นเนี่ยโอ้โห ก็ต้องมาดูกันหน่อยแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับเด็กน้อยคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปที่บ้านเนี่ยเจอกับคุณย่าคุณย่าอายุห้าสิบนะฮะส่วนพ่อของน้องออยเนี่ย
อายุยี่สิบแปดซึ่งตาบอดสองข้าง
บ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นที่รกร้างของญาติญาตินะฮะ
เขาให้คุณย่าให้พ่อแล้วก็ให้น้องออยเนี่ยแล้วก็หลานน้องเนี่ยมาอยู่ด้วยกันตรงนี้

ย่าของน้องออยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยย่ามีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
ก็ขายตอนกลางคืนตามสถานบันเทิงในเขตเมืองพัทยา
ก็เอาเงินมาหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกหลานนี่แหละ
แต่ทีนี้พอมีสถานการณ์โควิดเทคผับก็ปิดหมดก็ขายไม่ได้นะฮะ

ส่วนนี้ฮะ พ่อของน้องออยก็คือลูกชายของย่าเนี่ยนะครับ
ปกติเนี่ยทำงานก็คือนวดแผนโบราณนวดคนตาบอดอยู่แถวภาคใต้
พอมีสถานการณ์โควิดร้านนวดก็ปิด ก็กลับมาอยู่บ้าน
ร้องเพลงตามตลาดนัดก็ได้นะปรากฏว่าเอ้าเจอโควิดตลาดปิดอีก
ทีนี้ไม่มีรายได้กันสักคนเลยนะฮะ
ออยบอกไม่รู้จะทำยังไงผมสงสารพ่อสงสารย่าสงสารครอบครัวมาก
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังน้องหน่อยนะฮะ
มาตั้งหกร้อยกว่าคนนะก็คิดเออดีใจก็มาที่บ้านนี้แล้วไปก็มีคนเอาข้าวสารมาให้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่คนเอาข้าวมาให้นะคะขอบคุณค่ะต้องขอบคุณเขาด้วยจริงๆครับ บอกพี่บอกน้องให้ขอบคุณด้วย

พูดจาฉะฉานดูเป็นผู้ใหญ่เลยเนอะอายุสิบเอ็ดอะ

คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้จะเห็นมีลำโพงเนี่ยฮะ
ปกติบอกนวดคนตาบอดอยู่แถวภาคใต้

ชนบุรีไปร้องเพลงตามตลาด

เขาก็พยายามจะสู้ชีวิตนะคะ
เนี่ยคือน้องออยไม่ได้ของเงินอะไรนะครับ

คนก็โพสต์มาส่งเข้าส่งข้าวสารอะไรมาช่วยเยอะเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับน้องออยเนี่ย

มันเป็นมือถือเก่าหน้าจอก็แตก

พวกสปอร์ตอะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะว่าผมต้องเรียนออนไลน์ด้วยในช่วงเวลานี้นี่ฮะ
สอบได้ที่หนึ่งนะครับนี่ฮะ นะแตกจริง ดูหน้าจอมือถือน้องค่ะ
ใช่ค่ะ สอบได้ที่หนึ่งนะ เคยแบบเรียนเคยสอบเนี่ย
เลขที่แบบโอ้โหได้อันดับที่แย่ที่สุดคือสอบได้ที่ห้าอืมนี่อืม
ตั้งใจเรียนด้วยเรียนดีด้วยนะครับอ้าว ชีวิตคนเราโอ้โห
ในช่วงเวลานี้ นะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
แล้วก็คนใจบุญคนใจดีเยอะนะคะก็ช่วยเหลือน้องกันไปแล้วทีนี้